ว้ายสวัสดี สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ เอาล่ะ เรากำลังพูดเรื่อง ใช่ โชกุนเหรอ ไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่อง โชกุ อัปเดตกันนิดนึงไง คน ใกล้ชิดเราคือคือ คนรู้จักของน้องรถเมย์ เออ ใช่คนดูแลหนูค่ะ คุณพ่อ
เขาก็คือมีเพื่อนเนี่ยชวนไปเพื่อนคุณพ่อไปญี่ปุ่นล็อตที่เขาถูกถูกทิ้งไว้ที่สนามบินทั้งหมดที่ผ่านมาในช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะก็ไปประมาณช่วงวันที่สิบเอ็ด ไปถึงสนามบินเรียบร้อยน้องเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยพ่อพ่อไป
เท่าไหร่อะประมาณหมื่นห้าเขาก็ถามต่อพ่อไปญี่ปุ่นหมื่นห้าเนี่ยนะเอาจริงดิ
เคหรือเปล่าเขาก็บอกว่าได้แหละเพื่อนพ่อไปคือพ่อก็ไม่ได้เอะใจอะไรไงคะเพราะว่าเพื่อนคุณพ่อเนี่ยก็คืออยู่ในแก๊งเขาชวนกันมาก็แบบเชื่อใจ
แล้วอะงั้นก็เก็บไปไม่ได้ถาม เพื่อนอ่าน้องบัวก็ถามว่าแบบพ่อ flight อะไรอะกี่โมงยังไงอะพ่อบอกไม่รู้อะไรเลยโปรแกรมเที่ยว
ไหนบ้างอะไรไม่รู้เลยแต่ไปนะไปถึง
ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ใช่ที่เดียวหรอก ไม่ใช่ที่แรกที่เกิดขึ้น หลายครั้งที่ เอ็ม แอล เอ็ม มันล่มอย่างเงี้ยกี่ครั้งแล้วมีมาแล้ว
ก็เป็นข่าวบ้างบางทีก็น่าอายบ้างเหมือนกันไงนึกออกป่ะแต่อันเนี้ยมันเผอิญที่มัน
เกิดขึ้นเพราะไปอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วมัน ทำให้เกิด traffic สอง พัน แล้วไปกันอยู่เยอะ มาก ใช่ไม่พี่ แล้วไปถึงนะสุดท้ายจริงๆเขาบอก flight สามทุ่มกว่าใช่ไหมคะเขาน้องก็โทรหาบอกพ่ออยู่ไหนแล้วเที่ยงคืนยังไม่ไป พัน กว่า เออ
เขารอกันจนถึงตีสามค่ะแล้ว เขาก็รออยู่ที่นั่นรอรอ เขาก็ยังมีความหวังว่าเขาจะได้
น้องบอกพ่อกลับเถอะเชื่อหนูเขาโกหก
เขากำลังเปลี่ยนแผนกันอยู่ว่าเขาจะพาไปฮานอยแทนพี่
ก็อย่างนี้พอเสร็จปุ๊บ
แตกเมื่อมันมีการแชร์ปุ๊บเราก็เอามาเล่าในโป๊ะแตกวันนั้นไปเราทำสดโป๊ะแตกก่อนหยุด วันที่รอเราก็เล่าว่าตอนนี้สถานการณ์เกิดความวุ่นวายตรงนั้นตรงนั้นตอนนั้นมันก็ค่อนข้างจะ วันที่รอเลยใช่ไหม ยังไงบ้าง

เขายังเชื่ออยู่เลยว่าเขาจะได้ไปญี่ปุ่น
คือมันมีข่าวว่าจะไปฮานอยต่อ
ใช่คือเขาหมายถึงว่าเขาคุยกันอยู่ตรง

ใช่คนที่ไปตรงนั้นเขาเหมือนเขาเสียเงินไปแล้ว
อย่างน้อยแบบว่าได้ไปเชียงใหม่ก็ยังดี

แล้วก็ดึงไอ้นี่ไว้ไอ้รถเข็นมันไม่พอเรื่อง

และที่สำคัญคือรู้ไหมส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด
ซึ่งเขาจะต้องเดินทางมาจากต่างบ้าน

ต้องนั่งบางคน ส่วนใหญ่มา รถบัสเพื่อจะ มาสนามบิน

คนไม่เคยไปรู้ว่าญี่ปุ่นไปแล้วหนาวช่วงนี้
ไปซื้อเสื้อกันหนาวมีเงินอยู่ในตัวอยู่เหลือห้าหกพันบาท

เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาไปที่นู่นแล้วเขาก็มีพ็อกเก็ตมันนี่ให้
คือความคิดที่ว่าแบบไปถึงที่นู่นเสื้อกันหนาวจะต้องแพงกว่าเมืองไทย

พี่สรุปแล้วไม่เหลืออะไรเลย
นี่หลอกกันได้ลงคอไม่แล้วจริงแล้วจริงตัวคุณพ่อเองอะ
อย่างวันนี้ถามว่าบัวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวคุณพ่อต้องไปทำธุระเรื่องนี้เรื่องนี้
คือต้องเหมือนแบบต้องไปทำเรื่อง
เขาก็ยังเข้าใจแจ้งเขาก็ต้องทำหมด
ไม่เราเอาเราเอาไอ้นี่ไปก่อนตั้งแต่ต้นเลยนะคะพาสปอร์ต
พาสปอร์ตเอาไปด้วย เอาไปด้วยไม่ได้
คือเอาไปตั้งแต่แบบคุณติดต่อมาปุ๊บเขาเก็บพาสปอร์ตไปเลย
เก็บไปเลยตั้งแต่ต้นเลย แล้วเอาไปหมดเลย ยิ่งเชื่อใหญ่เลยว่าเป็นทัวร์
ซึ่งจริงไม่ใช่นะครับพาสปอร์ตต้องอยู่กับเรา
แสดงว่าตอนตีหนึ่งตีสองก็ยังคิดว่าตัวเองจะได้บินไปเมืองนอกเมืองนา

ทีนี้มันมีคนที่ร่วมในเรื่องนี้นะฮะ
คนที่เป็นดาราที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นี่ก็คือเรื่องนี้
นี่คุณฉัดมงคลคุณติ๊กฉัดมงคลบำเพ็ญแล้วก็อุมลดาเจริญทวีรัฐ
คือติ๊กเนี่ยมีรูปขึ้นเครื่องบินส่วนตัว นี่ไปด้วยฮะ อ๋อ
เขาก็เลยเรียกตัวมาสอบนะฮะทางทางตำรวจเรียกตัวมาสอบ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้จักสินแสโชกุลเป็นการส่วนตัว
มีคนรู้จักติดต่อมาว่าอยากไปดูดวงไหมมีทริปไปเที่ยว
นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปดูดวงที่หัวหินช่วงกลางเดือนมีนาที่ผ่านมา
ก็เลยไปรู้สึกว่ามันก็ดีไปเที่ยวด้วยมีโอกาสดูดวงด้วยแล้วก็ไปทำบุญด้วย
ส่วนรูปถ่ายนั้นสินแสเข้ามาขอถ่ายรูปเฉยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนขายตรงอะไรด้วย

ต่อมาคือน้องมนมินระดาคนนี้นะฮะที่เป็น
เขาบอกว่าเธอไปรับงานรับงานเป็นพิธีกร
ไม่ได้ขายไม่ได้ร่วมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
นี่แหละบอกไปให้ปากคำแล้วเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
คือสินแสโชกุลเนี่ยคนนี้จ้างเป็นพิธีกร
ขอยืนยันว่าไม่เคยร่วมทำธุรกิจหรือถ่ายรูปโปรโมทผลิตภัณฑ
แต่เดินทางไปให้ปากคำวันนี้ในฐานะพยาน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามิได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทางด้านนะตำรวจก็บอกว่าสอบปากคำแล้ว

เพื่อจะขอข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
โชกุลก่อนเข้าคุกต้องผ่าตัดนมไปเนี่ย
แล้วก็ยังไงแผงสดอยู่เลยป่ะแองจี้
ที่เรือนจำเขาก็บอกว่าเครียด
แล้วก็น้ำตาไหลเพราะเจ็บแผลเจ็บแผล
อ๋อนางเจ็บแผล แต่นางยังนะฮะนะฮะนาง เจ็บแผล

เหมือนเขาไม่ผิด คุณคิด ใช่

คุณจะต้องใช้เครื่องการบินไทยกี่ลำกว่าที่จะครบ สองพัน
เครื่องหนึ่งได้ประมาณสามถึงสี่ร้อยคน
ก็ห้าลำแล้วไฟล์ทอื่นในช่วงเทศกาลมันจะไม่บินกัน

เขาไม่ได้ทำทัวร์อันนี้คือการให้ชวนไปเที่ยว
คือเขามีชุดคำตอบอยู่แล้วว่าจะไม่โดนกด
เหมือนไม่ผิดอะไม่ได้ทำทัวร์แค่ชวนไปเที่ยว
อีบ้า นี่แหละเอาก็นั่งร้องไห้ต่อไปในคุกกันไปก่อนช่วงนี้
ได้ยังไงอีบ้า ฉันว่า
เขาเนี่ยไม่นึกว่าคนจะชวนชวนกันต่อมาเป็นพันขนาดนี้

อย่าสิเก็บตังค์ไปแล้ว

จะรู้ก็แบบไปดีกว่าเลยไปตั้งหลัก ก่อนหน้านี้นางพาคนไปแล้วเซตหนึ่งนะ
ล็อตแรก ล็อตแรก สามร้อย สามร้อยคน

ไปได้จริงได้ไปจริงนะอย่างนี้
คือตอนแรกมันก็มีกลุ่มคนที่บอกเอ๊ะมันถูกเกินไปแบบ ใช่
ลูกหลานเราก็เตือนแหละว่า อุ๊ย มันถูกไปนะ พ่อถูกไปนะเออเชื่อได้เหรออ่า อ่า เชื่อได้เหรออะไร แบบนี้
แต่นี่เขามีนี่เขามีหลักฐานอยู่ในเฟซบุ๊คแล้วเขาไปมาแล้ว
เนี่ยคนนี้เมื่อวานไปมาแล้ว นางไปเคโล
เทเทย่าโรเจอร์ไหมเธอ เนี่ยพอถึงสนามบินปั๊บถ่ายรูปหน่อยแก้
Take a four อ่าเชิญค่ะ ไปไหนเชิญ
ก็คือพา บ้าแล้วเดินอยู่แถวนาริตะ
ไม่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะเดินไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวกลับมานาริตะเอง
แล้วมีที่พักให้เขาไหมเธอ ไม่มีไงก็ทางการไทยช่วยเหลือไงตอนนี้ไง
ที่ให้กลับมาเนี่ย อ๋อสรุปทัวร์ชุดแรกก็ไม่มีที่ให้เขาอยู่
พาไปเหมือนกันแต่ถึงที่ญี่ปุ่นปุ๊บเราปล่อยเขาเลย
มีรูปโปรโมทให้คนชุดหลังไปเขาเอาเงินจากที่คนจ่ายชุดหลังมาแล้วเอาไปให้
ตอนนี้คือทุกอย่างก็คือเห็นที่ตำรวจบอกว่าทุกวันจะมีคนมาแบบแสดงความจำนงว่าโดนคนนี้หลอกโดนคนนี้หลอกทุกวันเลย
แต่โจรพวกนี้มีเยอะ คุณอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นข่าวที่แรก ในยังมีอีกเยอะที่เรายังไม่รู้
เพราะบางคนที่โดนโกงอะโอเคละบางคนหนึ่งตอนนี้คนตกงานเยอะคนต้องการจะมีอาชีพเราไปว่าไม่ได้หรอก
อะถามตรงๆ ดาราที่แบบ ว่า สังเกตดาราที่ขับรถแพงๆทุกอย่างต้องชีวิตสวยหรูชีวิตต้องป๊อปอยู่เมืองกรุงชีวิตต้องป๊อปสังเกตดู อา
สร้างความน่าเชื่อถือ ตอบเอง คุณมดดำคะใครบ้างคะบอกหน่อยค่ะ นี่เขาบอกว่าใครบ้างคะ อะถูกไหม เดี๋ยวก็ดูเอา
นะฮะฉันนั่งดูข่าวแล้วฉันเครียดไข้ขึ้นใหญ่เลยนะฮะผมไม่ได้จัดทัวร์กูรู้ไม่ได้จัดทัวร์แล้วไปหลอกเขาทำไมแล้วแบบเห็นแบบแต่ละคนน่ะ
คือไม่ได้ อะไรนะถ้า ถามว่า ตอนนี้คือคนรู้สึกยังไงคือคุณก็อยากได้เงินคืนไงคุณ บอกว่าคุณไม่ได้หลอกเขาแต่คุณเอาเงินเขาไปแล้วอะ มาจากต่างจังหวัด นะ อืมแต่
ส่วนใหญ่โอแหละเขาบอกว่าคนเราอะสองอย่างที่จะโดนหนึ่ง เห็นชอบวาดฝันอนาคตไม่อยู่กับเหมือนเหมือนฉันก็เคยโดน
ฉันก็เคยโดนหนักเหมือนกันว่าจะต้องไปสร้างตึกนะเอาเงินไปลงทุนสร้างตึกจตุจักรอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อลงทุนปุ๊บส่วนใหญ่มันจะหายไปหมดอะ
มันหายไปกับที่เราลงทุนไปเลย ไม่ได้คืนด้วย การลงทุนมันต้องเห็นว่าเขาไปทำอะไร ไม่ใช่เป็นอะไรลอยๆแล้ว แล้วมีเงินมาเยอะๆ มันเป็นไปไม่ได้โดยหลัก
พี่หนูเห็นตึกอยู่ข้างหน้านี่เลยลงเสาเข็มอยู่ข้างหน้าเนี่ยหนูยังโดนโกงไปเลยสิบกว่าล้านนะ เอออยู่ที่ว่าคนพูดอะ อืม
แล้วตึกตอนนี้อยู่ไหน ก็อยู่งั้นน่ะก็คือสรุปเพื่อนๆที่โดนโกงเป็นด็อกเตอร์หมดเลยนะโดนไปเป็นร้อยๆล้านเลยนะ
ทีเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จริงๆถ้าอย่างนั้นหลังจากวันนี้ไปเราก็ต้องระมัดระวังค่ะ แล้วทำอะไรมันไม่ได้ด้วย
ใช่ แล้วอายัดทรัพย์แล้วจะได้คืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คดีหนึ่งก็ต้องขึ้นศาลกันนานมาก

เพราะมันจะเอาความโลภนี่แหละมาล่อเรา
ใช่ จะเสียเพราะความโลภอยากได้อยากไปอยากมีเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่ ของเราเอง เอาละ

หน้าหนึ่งเลยค่ะ เราก็มีโอกาส ได้เห็นเรื่องของเจ้าพิทบูเทเรียเนี่ยอยู่บ่อยๆน่ากลัว
วันนี้นี่นะคะหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยเป็นข่าวมา
ก็ตัวเจ้าของเองขนาดเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ
คือเขาก็ได้รับการร้องเรียนอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
มีการช่วยเหลือประชาชนถูกสุนัขพันธ์อเมริกันพิษบูเนี่ยค่ะ
พิษบูเทอเรียนะคะที่เลี้ยงเอาไว้กัดได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุเกิดก็เกิดที่ทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบสุนัขค่ะ
พันธุ์อเมริกันพิษบูเทอเรียเพศผู้อายุประมาณ สอง ปี

เจ้าปลาเกียวนี่กำลังเห่ากันโชคอย่างดุร้ายเลย
กำลังแบบ เขากำลังโมโหมากไงพี่ตามเนื้อตามตัว
เขาก็มีเลือดเปลือพบผู้บาดเจ็บสองคน
ก็คือนายอานนท์ทั่งพิมพ์แล้วก็นางสาวเจนจิราคงขนนะคะ
นางสาวเจนจิราต้องบอกเลยว่าเขาซื้อสุนัขตัวดังกล่าว
เจ้าปลาเกียวมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กมีความรักความผูกพันอยู่ด้วยกันมาตลอดพี่
จนวันที่สิบหกเดินอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย
อยู่ดีปลาเกียวก็กระโดดกัดคอเลยค่ะ

พอได้รับบาดเจ็บตัวพี่ผู้หญิงเนี่ยคุณเจนจิราก็ไปรักษาแผลนะคะ

กำลังก็ต้องไปล้างแผลอีก คือจะกัดอีกกัดอีกเลยกำลังกัด แฟนกลับมา
ปรากฏแฟนเขาก็กลับมาก็ปาเกียวก็เลยเล่นงานเอาด้วยเลยค่ะ
ทีนี้กัดขาพี่ผู้ชาย คือดูดิดูสภาพ ตายแล้ว
กัดขาพี่ผู้ชายแล้วตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไง
สุดท้ายเลยจำเป็นต้องโทรศัพท์ไปเรียกเจ้าหน้าที่

เพราะว่ามันอารมณ์หงุดหงิดมันจะเข้ามาทำร้ายตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่มาถึงก็จะใช้บ่วงคล้องไปก็ไม่ได้
เขาก็ไม่เขาก็ไม่หยุดมันแข็งแรงแรงมันสู้ไม่ไหว
สุดท้ายเลยจำเป็นต้องยิงยาสลบใส่ไป
ก็สามครั้งก็สลบปุ๊บก็ทีนี้ก็จับไปค่ะ
ดอกไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
หมาเหรอ จับหมาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ใช่ เข้า
เข้าไปเลยค่ะต้องเข้าไปที่ศูนย์ฝึกสุนัข
เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ

ทีนี้จำเป็นต้องหาที่อยู่ใหม่ให้เขาไง
คือต้องไปเช็คก่อนว่าน้องหมาเนี่ยเจ้าปลาเกียวเนี่ย
ใดเลี้ยงมาสองปีไม่เป็น
ทำไมเพิ่งเป็นสัตว์หรือเปล่า?

ว่ามันหิวช่วงที่ผ่านมา

หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

หมาพวกนี้มันเป็นหมา ขย้ำเลย เขาไม่ได้เลี้ยงมาแต่เด็กเหมือนรับไปอีกทอดหนึ่งอะ น้องเนี่ยก็เขียน
เลยบอกว่าเนี่ยเอามาเลี้ยงไม่รู้มาจากยังไงกัดแล้วแรงมันดีมากมันกัดไม่ปล่อยเลยอะ ใช่สิมันต้องเอาอะไรงัดกราม

ให้กรามมันใหญ่กัดแล้วเนี่ยจะกรามล็อกเลยตัวมันจะอ้าปากเองก็ไม่ได้
เพื่อให้เหยื่อเนี่ยตายเขาฝึกเขาเขาทำหมาพวกนี้แบบว่าผสมมาเพื่อให้มันเป็นหมาที่เป็นหมา
โดยเฉพาะไม่ได้เป็นหมาไปเลี้ยงน่ารักกุ้งกิ๊งนะ
คือหมาล่าสัตว์หมาเป็นกาด อืมอ่าใช่เหมือนหมาเป็นกาดอันเนี้ย ที่อยู่เพื่อแบบว่า มีใครมาทำอะไรมันอะ สู้มันไม่ได้อะเอางี้แล้วกัน ไว้กัด มันงับ
เอาละตลอดระยะเวลาสงการที่ผ่านมาช่วงเทศกาลวันหยุดสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ
ก็มีการสรุปอุบัติเหตุรวมแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบ ครั้งสรุปไปเลยแม่แองจี้จ๋านะฮะ
เสียชีวิต สามร้อยเก้าสิบ ศพบาดเจ็บ สามพันแปดร้อยแปด คนนะฮะซึ่งการสรุปผลการดำเนินงานลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลสงการที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าลดลงนะแล้วก็ควบคุมต้องยอมรับว่าปีนี้ควบคุมเข้ม
เข้มข้นมากระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เนี่ยภายใต้แนวคิดขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
แล้วก็สารพลังประชารัฐในการป้องกันและอุบัติลดอุบัติเหตุถนนในเชิงพื้นที่เนี่ยนะ
ก็อย่างที่บอกว่า เจ็ด วัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุรวม สามพันหกร้อยเก้าสิบ ครั้ง บาดเจ็บไป สามพันแปดร้อยแปด คนเสียชีวิตแค่ สามร้อยเก้าสิบ คน
อย่าแค่สิ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวปีหน้าทำยอดขึ้นมา ก็น้อยลง ปีนี้ถือว่าน้อยลง
เหตุสูงสุด๓อันดับแรกก็คืออันดับแรกเลยคือเมาสุราเมาสุราแล้วก็ขับรถเร็วเกินฝ่าฝืนสัญญาจราจร
แล้วก็ส่วนยาบาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดสามอันดับแรกคือ มอเตอร์ไซค์ก่อน รถปิกอัพแล้วก็รถเก๋ง
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่ปีนี้ปกติเราจะคิดว่าอยู่ภาคเหนือใช่ไหมฮะ
ปีนี้เป็นอุดรธานีครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด ได้แก่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช สิบเจ็ด คน
ส่วน พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตอันดับหนึ่งคือไม่สวมหมวกกันน็อกนะ ถูกและอันดับสอง คือเมาสุราแล้วก็สุดท้ายคือขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด ผ่านไปอีกหลายจังหวัดอ๋อนี่คือมอเตอร์ไซค์ ดีเนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสรุปตัวเลขการ จราจร เห็นคลิปที่ ยิงกันกลางถนน หลาย ที่ มากเลย ฟันกันค่ะ ใช่เห็น แล้วแต่ ปีนี้ สงกรานต์สงกรานต์แรงนะไม่ใช่สงกรานต์ไม่แรงนะ นั่นน่ะสิ
หนูก็ไปดู ก็หนูไปดูหนูก็กลัวอู้ที่ลำปางหนูก็น่ากลัว น่ากลัวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เอาทำไมเธอน่ากลัวอีกแล้ว เออ
ตั้งแต่พี่คืออันนี้นิดนึงครับคุณแม่คนลำปางฝากมาว่า บอกคุณอุ๊บนิดนึงฝากบอกคุณอุ๊บว่าแต่งตัว
อุ๊บไปแต่งตัวอะไรอีกแล้วเธอ นี่ไงพายุฤดูร้อนเลยเข้า ขึ้นเวทีสลุงหลวง ใช่เข้าเข้าบ้านหนูเข้าบ้านแบบพังทลายไปหมดเลยเขาบอกว่าน้องแองจี้เดี๋ยวถ้าเกิดเจอคุณอุ๊บฝากบอกหน่อยหนูก็อ๋อหนูอาจจะไม่

กับเขาเธอเป็น friend กันกับอาจารย์ก้องน่ะ เออ กล้องเหรอ ฝากบอกด้วย กัน บางทีชุดมันก็ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย อืม
ท่านผู้ชมยังร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์ทางไทยรัฐได้นะฮะ
ทุกคนพูดถึงเรื่องโชกุลว่าน่ากลัวกว่าพิษบู
เขียนชื่อมาด้วยเธอต้องรู้จักแน่วีรชัย

ไปเจอสงกรานอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะ
ดีไม่ดีได้หมดค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ตามกันมาตั้งแต่ก่อนสงการ

สรุป วันนี้ทนายความของแพทย์นับประพา
นำเงินกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยไปตรวจสอบแล้วเนาะ
ช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้กันรอดไม่รอด
เขาบอกว่าอุบัติเหตุลดน้อยลงแต่ตายเพราะตีกันเยอะขึ้นจริง
ใช่เพราะปีนี้น่ากลัวจริง
ข่าวใส่ไข่ฮะเวลาจะหมดอยู่แล้ว
ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเรา อันนี้เพิ่งเบรกสอง
นั่นแหละมีเวลาไม่ถึงห้านาทีเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเลยหรือกันสำหรับ
ทนายความของแพทย์นับประพาตันตระกูล
หรือแพทย์ภรรยาของนายอัครกิจวรโรธเจริญเดชหรือเบนเลสซิ่งเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องหาร่วมกันฟอกเงินคือตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาผู้ร่วมกันฟอก

ก็ตอนนี้แพทย์ก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยเพราะเป็นเมียเมียก็ต้องโดนด้วย
ก็ได้นำเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท
มามอบให้กับ เจ้าพนักงานนะฮะกอง บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วอ๋อที่ว่า ไม่ไม่มี ที่มาใช่ไหม
โดยเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยเป็นเงินที่ตำรวจพบว่าได้รับ
โอนมาจาก เบ้นนั่นแหละคือผัวของตัวเอง

หลังจากที่รับมอบเงินแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะปปสปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ไปตรวจสอบแล้วก็จัดอยู่ในบัญชีทรัพย์สินของนายณัฐพลนาคคำ
หรือบอยผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
เนื่องจากเชื่อว่าเงินจำนวนดังกล่าวนายอัครกิติได้รับมาจากนายนัทพล
จากการตรวจสอบพบว่านายอัครกิจนะครับ
โอนเงินมาให้แพทย์เนี่ยจำนวนกว่าหนึ่งล้านเก้า แสนบาท นั่นแหละ

แต่ได้โอนกลับคืนไปให้ประมาณสี่แสนบาท
เจ้าหน้าที่ปปศก็อาจจะต้องเรียกแพทย์เนี่ยมาชี้แจงว่าไอ้เงินเนี่ยมันมาอีกมาจากไหน

ในส่วนของพนักงานสอบสวนกองบัญชาการกองตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ไม่จำเป็นจะต้องเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
และน่าจะไม่เข้าข่ายความผิดร่วมกันฟอกเงิน
เนื่องจากเป็นการได้รับเงินจากสามีตัวเอง
ซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หา

ผัวเมียให้เงินก็เหมือนกับผัวให้เมียเมียให้ผัวอะไรอย่างนี้
ขณะที่ความคืบหน้าในวันนี้นะที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
สารได้เบิกตัวนายไซสนะแก้วพิมพามาสอบปากคำ
โดยในชั้นสอบสวนจำเลยให้รับการสารภาพ
จึงถูกควบคุมตัวไปทันทะสถานบำบัดพิเศษกลาง
และอายการได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวชั่วคราวนะฮะ
เนื่องจากยาเสพติดของกลางเนี่ยมันมีจำนวนมาก
แล้วก็คดีเนี่ยอัตราโทษสูงเกรงว่าถ้าสมมุติให้มีการประกันตัวเนี่ย

สนะจะรู้เรื่องมากขึ้น

นี้แพทย์จะมาอัดมูไนท์
จะบอกหมดอันนี้ส่วนนี้นะคะหน้าเจ็ดไทยรัฐค่ะ

ก็บอกว่าสาวที่เขางดแป้งเนี่ยบางทีอันตรายนะคะคุณ

ไม่ อันนั้นขาดความหวานหรือเปล่า คิดไม่ออก
งคาร์โบไฮเดรตตัวที่ดีเนี่ยอย่าไปงด
เครื่องดื่มน้ำอัดลมซึ่งกินเข้าไปแล้วมันจะมันจะแบบเข้าไปสะสมเลย
มันจะบอกว่ามันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อแทน แทนเซลล์ที่มันหายไป เราก็สร้างเนื้อเยื่อ
ถ้าเราไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยเนี่ยหนังเราจะเหี่ยว

หนังเหี่ยวแล้วก็โปรตีนพอมีมากไปเนี่ยมันมีผลต่อตับ
คือบางคนอาจแต่โปรตีนมีผลต่อตับนะคะ
แล้วก็มีกรดกรดก็จะสูงเกินไปคือถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยนะฮะ
ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไขมันนิดเดียวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะจะวัดยังไงวะ
กล้วยแขกถุงนึงน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องแต่ถ้าต้องวัดทุกอันเหนื่อยมาก
คาร์โบไฮเดรตตัวดีเนี่ยมันทำให้เอามันนำแคลเซียมเข้าไปในร่างกาย
ถ้าไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยเนี่ยแคลเซียมจะเข้าไปบำรุงกระดูกเราไม่ได้เลย
กระดูกเล็บอะไรจะเปราะหมดเลยท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้นจะกินข้าวเนี่ยกินเลยข้าวนี่โอเค
คือข้าวได้แต่ว่ากินในปริมาณที่มันกำลังดี
แปรรูปแล้วขนมปังขนมเค้กอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ของโปรด ไม่ได้ นี่พูดคำว่าช็อกโกแลตปุ๊บขนมเค้กปุ๊บคือไม่รู้จะปิดหน้ายังไง
โปรตีนส่วนเกินนะพอเรากินเยอะเกินไปบางคนเลยอัดแต่เนื้อใช่ไหมคะ
จะทำให้สร้างกรดยูริกส่วนเกินในไตเป็นปัญหาโรคกระดูกพรุนและโรคมะเร็ง
ผู้เชี่ยวชาญการโภชนาการเขาบอกให้เรากินเนี่ย
สูงสุดก็คือคาร์โบไฮเดรตนี่แหละประมาณ
ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมื้อ ก็เข้ากล้องอย่างนี้เราเราว่างั้นคงกินอะไรที่มันปริมาณที่มันพอดีพอดีฮะ
ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปในแต่ละอย่างนั่นเองนะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ผุดไอเดียว่าจะติดกล้องหน้ารถของทุกคัน
เพื่อจะช่วยลดภาษีแล้วอีกหนึ่งอย่างคือให้ประชาชนตรวจสอบกันเอง

ใช่ นี่ไงต่อไปที่ ประประกัน ประกันน่ะเธอ

มีแต่เสียงตัวเองร้องเพลงโหยหวน

แล้วมันเห็นไม่ได้ มันเสียตลอดเธอคดีใหญ่เสียตลอด
ใช่เขาก็เลยอย่างนี้ไงถ้างั้นก็ติดกล้องหน้ารถตัวเองไหม
นี่คือกำลังจะเตรียมเสนอโครงการนะคะดวงตาสาธารณะ
หรือว่าโครงการติดกล้องหน้ารถ
เพื่อสร้างวินัยการจราจรแล้วก็ป้องกันการปราบปรามอาชญากรรม
พร้อมกับมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วย
เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อว่าจะลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดายังไงได้บ้าง
ติดกล้องหลังรถให้อีกนะคะ ติดหน้าติดหลังเลย ก็ติดหน้าหลัง เพราะข้างหลังเดี๋ยวก็โดนเพราะข้างหลังนี่แบบ พวกเยอะหลังยิ้มถ่ายละครหน่อย หลายมุม เหมือนโกโป ใช่ไหม โกโปไงโกโป คนเวลาเรา
เราดูละครเราจะรู้สึกปลอมมากเวลาถ่ายฉากอะไร
รถอาจจะเห็นว่าแบบใช้ รู้เลยว่าเป็นโกโปรอ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีกล้อง
ตัวเล็ก ยังมีเวลาอยู่ไหมแองจี้ ช่วงหน้าโอเค มีกล้องตัวเล็กยิ่งติดกล้องนี้จะใช้ มี แต่เดี๋ยวช่วงหน้า งาน เอส ทู โอ จัดยิ่งใหญ่เหลือเกิน จะได้กำไรเยอะ แต่ละคดีนี่ไงไปชดใช้กระจกคอนโดเขาด่า วูดดี้เจอหลายเด้ง เป็นยังไง
กระจกล้าว เสียงเบสกระแทกล้าวเลย
ตุ้มในกระจกเขาตุ๊บตุ๊บตุ๊บนั่นน่ะเขาตามหาอยู่น่ะ
ทำกระจกแล้วตอนนี้ชดเชยแล้วก็ซ่อมให้เขาแล้ว

ล่ะ ต่อต่อ

ด้วย เธออย่าเลยเธอไม่สบาย ไม่สบายด้วย

ก็มีกระแสอีกว่าโอ้โหงานสนุกเกิน

เป็นเรื่องราวร้องทุกข์ของผู้อยู่อาศัยคอนโดมิเนียม

ล่าสุดครับวูดดี้แหม ก่อนปิดสงกรานต์ก็อ่านข่าวเพื่อน เปิดสงกรานต์มาวันแรกฉันก็อ่านข่าวแกเลยเออ วูดดี้วุฒิธรนะฮะได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบในกรณี
ในช่วงเทศกาลสงการที่ผ่านมานะฮะ
ประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องคลิปกระจกร้าว
กรณีที่เกิดการแชร์คลิปผ่านทางหน้าเพจต่าง
ตั้งแต่ทราบเรื่องแล้วก็มีการประสานกับนิติบุคคลของคอนโด
คือวูดดี้บอกว่าวูดดี้ได้มีการประสานกับทางคอนโดมา

ต้องแจ้งทางตำรวจทุกอย่างจะต้องเอาจริงนะว่า
จะต้องได้รับความ แจ้งคนในพื้นที่ในระแวก

เขาจะนอนกันยังไงเพราะเสียงเพลงจนถึงตีสองตีสาม
คุณคิดดูมีการแจ้งเขาไปฝ่ายนิติบุคคลมาตลอด
แล้วก็ทราบเรื่องแล้วก็ประสานกันมาโดยตลอด
โดยก่อนที่งานจะจบเบื้องต้นได้ทราบว่ามีกระจกร้าวหนึ่งบาน

แต่เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดเทศกาล
ต้องยอมรับว่าเขาเพิ่งกลับมาเปิดงานกันเนี่ย
วันนี้อาจจะเกิดความล่าช้า

ช่างกำลังจะเข้าไปภายในวันนี้

แล้วก็ทางคอนโดเขาก็บอกขอเช็คโดยรวมด้วยนะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าตรงไหนมีเสียหายบ้าง
เบสมันดังจริงเพราะเครื่องเสียงมันดังตึงตึงตึงตึงตึงตึง
ไอ้ที่เธอใส่มงกุฎทำไมเป็นอ้ำพัชราภาเหรอเธอ
ไว้อะไรเจ้านางทิพย์ ก็ข่าวแรกไงคะสิบแปด

คุณอ้ำพัชราภาเป็นคนที่รักสัตว์มาก
รับบริจาคเงินเพื่อจะช่วยเหลือสุนัขต่าง
คือเป็นศูนย์กลางในการที่จะช่วยเหลือเกี่ยวกับสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บ

ก็ลงพื้นที่ไปกับคุณอ้ำพัชราภาไปด้วยนะคะ
ไปหาเจ้าอ้วนหมาจรที่ถูกนำมาทิ้งไว้ที่แคมป์คนงานก่อสร้างนี่แหละค่ะ
แถวถนนสายไหมแล้วก็หายตัวเข้าไปในป่าเนี่ยนะคะ
นางเอกสาวของเราก็บุกเข้าไปด้วยค่ะคุณผู้ชมไปกับเขาด้วยนะคะ
ท่ามกลางแสงแดดเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันว่าเป็นยังไงเขาเข้าไปด้วย
ร้อนขนาดไหนพี่อ้ำก็เข้าไปเนี่ย คือ เอา เข้าไป
ร้อนมากแทบจะเป็นลมไปอ้าวทำไม คะ

นะ ใช่ เขาก็บุกเข้าไป คือ ตัดต้นกกเองด้วยนะ ฮะ ระวังตัดหางหมานะคะอ้ำ
คือเขาใช้สารพัดวิธีเลยนะคะคุณพี่คือไปอย่างนี้เสร็จปั๊บ

เป็นหมาจรค่ะพี่เป็นหมาจรแล้วเขาก็หายไป
คือพี่อ้ำคงได้รับแจ้งมาว่ามันมีหมาเนี่ยหายไปจากมูลนิธิ
เขาก็เลยแบบไปกับคุณนทิเข้าไปหาใหญ่เลย
ร้องเหมียว เขาอยู่เขาก็คงรู้ว่าแบบ ลองฟัง
ใช่อะไรประมาณอย่างนั้น
เชื่อไหมตั้งแต่เด็กอะเวลาเมื่อก่อนยายอ้ำก็ขับรถเบนท์
เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นรถสปอร์ตแต่ว่าเบนนะหลังรถไอ้อ้ำจนตั้งแต่
เด็กจนถึงทุกวันนี้นะมันจะต้องมีอาหารหมาเป็นกระสอบ
กระสอบ เออตั้งแต่เป็นดารายังไม่ได้เป็นอ้ำพัชราภา ผ่านที่ไหนเขาก็ให้ใช่ไหม
เหมือนทุกวันนี้นางก็จะไปเทแถววัดลาดพร้าวแถวอะไรเมื่อกี้
นางเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กเลย เออเนี่ยเห็นไหมภาพด้านล่างค่ะเนี่ย
ใช้วิธีแบบเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกัน
เปิดทางให้หน่อยเปิดทางให้หาเจอแต่สุดท้ายเขาหาเจอจริงนะ
หาเจ้าอ้วนเจอค่ะโชคดีมากแต่คือเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก
ก็ถูกตัวเงินตัวทองกัด น้องอ้วน โถ
เจ้าอ้วนเนี่ยเขาก็เข้าไปช่วยมาแต่หาได้นะ
แล้วก็เอาไปรักษาตัวก่อนที่จะหาผู้อุป

เนาะเจ้า อ้วนอีกคนนึงนะคือพี่ตั๊ก
ขับรถถ่ายหนังเนี่ยจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์เยอะเพราะอะไรป่ะ
คนขับรถชนหมาเยอะมากแล้วก็ทิ้งไว้
ยุราใช่ไหม เธอเอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่อแล้วพาไปหาหมอ

หลังรถเนี่ยไปกับคุณแม่แล้วตัวเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเองเนี่ยนะ
เขาบอกเขารอดพี่ตั๊กบอกพี่รอดเพราะว่าพี่น่าจะเพราะพี่เคยช่วยหมา
มีคนมาช่วยเขา ตั๊กนี่กระดูกเชิงกรานหัก

หนูก็ไปถ่ายทำรายการนี่แหละก็แบบเอ๊ะก็
เราก็ไปเก็บตกเนอะเขาเป็นอะไรยังไงในกงในกอง
ปรากฏว่าอยู่ดีนั้นก็อุ้มหมามาเล่นกับกล้อง

ของเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในกองนั้นมา

ก็นั่งคุยกันเอ้าเอาไม่ใช่หมาพี่
ก็เดินหายไปแล้วไม่ใช่หมาพี่เป็นหมาอีกคนนึง

ไม่ได้ถามเขาก่อนล่วงหน้านี้

แต่หนูไปจับโป๊ได้เองว่าไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมาเขา

เลย หนูเอากลับบ้าน

คุณคะที่คุณพูดถึงแม่คุณตั๊กนะ

คือได้รับการรักษาตั้งแต่ตอนต้นปีสอง
คือเมื่อปีที่แล้วเลยแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

ส่งข้อความว่าแม่ไปสบายแล้วไม่ต้องทนป่วยแล้ว
จะอยู่ในความทรงจำของตั๊กและหลานข้าวหอมไปตลอด
แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดของตั๊กค่ะรักแม่มาก

คุณตั๊กเขาจะบอกว่าเขาขอโทษที่เขาไม่ได้รับรอง
ใครเลยเพราะเขาเสียใจมากเขาจะแบบว่าอยู่นิ่ง
เราก็ได้เห็นว่าคู่แม่ลูกเขาผูกพันกันมานาน
มากค่ะพี่ตั๊กทำแล้วก็แม่เล็ก

แต่ไม่ได้คุยนะก็เหมือนฝันเห็นนางอะ

ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะท่านผู้ชม ได้รู้กัน
เดี๋ยวคืนนี้กลับมาเจอกับโป๊ะแตกกันนะฮะ

ม้ากับ มาแล้วสิ กลับมาแล้ว มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอกลับมาแล้ว

แต่มูไนท์คืนนี้เป็นแขกรับเชิญที่อายุน้อยมาก
แต่ทุกคนเลือกอาชีพที่จะเป็นสับปะเลอ
เขาเลือกไว้แล้วว่าจะเป็น
ถ้าสมมุติถึงพูดถึงเรื่องแมงเขาเรียกว่านกนกนกแสกเหรอเธอ

แสกใครอยากจะรู้ว่าไอ้ที่จริงไหมที่บอกว่าเวลาที่จะมีศพหรือจะมีคนตาย

แล้วนกแสกคนนี้มันเหมือนมีวิญญาณอะไรบางอย่าง